ตอนนี้ก็เลยสั่งตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงรวมทั้งให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน
รวมทั้งยังกล่าวขอโทษด้วยตัวเองเลยว่าไม่สามารถดูแลลูกน้องให้อยู่ในกรอบได้นะคะ
พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบราม
รับบอกว่าพนักงานสอบสวนในสังกัดกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามนายหนึ่ง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวเรื่องนี้ออกมาก่อนแล้วเนี่ยนะคะ
ทั้งมีการเผยแพร่ภาพการสนทนาทางไลน์แล้วก็คลิปเสียง
อ้างบอกว่าเป็นค่าเร่งรัดในการทำสำนวนคดี
ขั้นตอนที่พนักงานอัยการส่งสำนวนกลับมาให้กับกองปราบปรามสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ล่าสุดก็ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงแล้ว
แล้วก็ยังพิจารณาให้ออกจากราชการไว้ก่อนในระหว่างสอบสวน

เบื้องต้นนะคะจากการพิจารณาหลักฐานทั้งหมด
รวมถึงการสอบปากคำเพื่อนผู้เสียหาย

อีกทั้งยังพบว่ามีการรับเงินจากผู้เสียหายไปแล้วเนี่ย ห้าพัน บาท
จากที่ตกลงกันไว้ว่าจะเรียกรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
หลังจากนี้ตำรวจนายดังกล่าว
ต้องเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงกับคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงค่ะ
แต่ว่าขณะนี้ยังติดฝึกอบรมที่สถาบันการสอบสวน
จะกลับมาวันที่ สิบสี่ กันยายนนะคะ
ทางผู้บังคับการกองปราบปรามก็กล่าวขอโทษประชาชนเลยค่ะ
ที่ไม่สามารถดูแลข้าราชการในสังกัดให้อยู่ในความเรียบร้อยได้ค่ะ
อยากให้ ดำเนินการสอบสวนเร่งรัดดำเนินการอะไรต่างนะครับ
พนักงานสอบสวนท่านหนึ่งคนนี้นะครับ
ก็มีการไปพูดคุยลักษณะว่าถ้าจะให้เร็วให้อะไรเนี่ย
ก็ต้องมีมีค่าอำนวยความสะดวกอะไรต่างนะครับ
ก็ปรากฏตาม หลักฐานการแชทไลน์ การพูดคุยทางแอปพลิเค
ไลน์นะครับแล้วก็มีคลิปเสียงประกอบด้วยอีกส่วนหนึ่ง
ผมจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยอย่างร้ายแรงกับเขา
แล้วก็จะพินาให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ในส่วนทางอาญา นะครับก็ต้องดำเนินคดีอาญาด้วย
ท่านยืนยันนะคะดำเนินการเด็ดขาดแน่นอน
ส่วนกรณีที่ว่ามีการเรียกเงินกันถึงจำนวนสองล้านบาทนั้น
โดยผู้เสียหายก็สามารถเข้ามาแจ้งความได้
ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามติดต่อขอข้อมูลเช่นกัน

พลตำรวจตรีไมตรีบอกว่าการกระทำดังกล่าวนะคะ
ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อกองปราบรามและคณะทำงาน
แต่ยืนยันในฐานะของผู้บังคับการกองปราบราม
จะไม่ปกป้องคนไม่ดีอย่างแน่นอนค่ะ
ผู้บังคับการกองปราบก็ได้รับคำถามเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าคดีนี้ยังไม่มีการดำเนินคดีใด
เขาก็เลยถามว่าอ้าวแล้วสรุปมันล่าช้าจริงหรือเปล่า
เขาอยากรู้ผู้เสียหายเขาอยากให้มันมีการทำให้คนไม่ดี
ได้รับโทษเกิดขึ้นผู้บังคับการกองปราบตอนนี้บอกว่าทำงานอยู่
อยากจะให้ทุกคดีมันดีที่สุดก็เลยอาจจะช้านิดนึงนะคะ